ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หนูเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วย

เราให้คำพูดของคนอื่นมา
มาบอกว่าเราเป็นยังไง จนเราขาดความมั่นใจเรามันล้มเป็นโดมิโนเลย ครับ

ถ้าแก้ได้คงเสน่ห์นางงิ้วมั้งคะ

แต่ว่ากับตัวเองเวลาทำงานมันจะมีความคาดหวังค่ะ
อยากลองแบบทิ้งบ้าง
ทิ้งหัว ทิ้งความคิด
เพราะอยู่ตรงนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า

แต่ว่าไปอยู่โน่นรู้สึกอยากเป็นแบบ

มีรอยยิ้มของนางฟ้าบนใบหน้ายินดีต้อนรับนิชาณัฐนิชา

นิชาเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย

ล่นๆใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรกที่พี่เจอนิชาหลังจากเราคุยกันผ่านกล้องไปเมื่อปีสองปีที่แล้ว ค่ะ

ทำไมถึงหลงคารมตอบรับรายการไทยรัฐทอล์กเพราะนิชาไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องเหล่านี้มาเลยอะ
ค่ะ ก็จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ พูดอะไรบ่อยๆด้วย
แต่ว่า ก็เคยคุยกับพี่เลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เรารู้สึกว่าเอ้ยก็คุยสนุกดีแล้วหนู สามารถแชร์ได้ เหรอ
โดยที่หนูรู้สึกว่าหนูก็ comfort แบบสบายที่จะแชร์กับพี่เลด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นก็มาดีกว่า
นี่ตื่นเต้นชวนครั้งแรกแล้วก็มาเลยนี่ตื่นเต้นมากนะ

นิชาพูดเอาไว้ว่าเราได้เจอกันสักที
ใช่เพราะว่าคือตอนนั้นที่เราคุยกันนะเราไม่ได้เจอกันตรงๆแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็คิดพูด กับพี่เลไว้แล้วด้วยว่าถ้ามี โอกาส ได้เจออะน่าจะน่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ย อืมใช่ใช่ ใช่ เนาะ

สิ่งแวดล้อมนิชาเป็นอีกหนึ่งคนที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมสนใจมันในแกนไหนบ้างคะ
อย่างโตโน่สนใจเรื่องทะเลเนี่ยทำเรื่องทะเลนิชาสนใจเรื่องอะไรบ้าง เอ่อนิช
ส่วนใหญ่นิชาจะสนใจเรื่องที่ที่อาจจะใกล้ตัวนิดนึงคือ เอ่ออย่างเช่นเรื่องการลดใช้พลาสติกคือสนใจเรื่องนี้
มันเป็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะนานแล้วยังตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะ
ไม่ค่ะ คือโตขึ้นเราถึงเพิ่งแบบ เริ่มมารู้ว่า เฮ้ยจริงๆแล้ว เราชอบไปเที่ยวธรรมชาติอะ ครับอืม
แต่พอโตขึ้นมันได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในหลาย ๆ ด้าน อืม
มันเลยทำให้เห็นว่า งั้นเราชอบไปแล้วอะเราก็ช่วยช่วยเก็บสิ่งที่เราเคยเคยเห็นไว้ให้ได้นานที่สุดดีกว่า

คือ เอิ่มตอนเด็กๆที่อยู่เชียงใหม่ หนู จะอย่างที่เคยเล่าให้พี่เลฟังว่า อากาศดีมาก บรรยากาศทุกอย่าง ครับ อืม
คือ เห็นหมอกทุกเช้ามีน้ำค้างลงทุก เช้า คือแบบ โหทุกครั้งที่ ไปโรงเรียนหนูเปิดกระจกอะค่ะอืม อืม อืมอืมอืม นะนะ

ใช่แล้วก็ ขับพ่อก็จะพาขับแบบเลาะริมน้ำปิง ผ่านกลางทุ่ง นาแล้วเราก็จะเห็นหมอกเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อ่า อ่า
คือเรา เราเคยเห็นแบบนั้น แล้วในวันหนึ่งที่พอเราโตขึ้น เรากลับไปที่เดิมแต่มันไม่ค่อยเห็นแล้วอะ เนอะ
มันเลยรู้สึกแบบ เฮ้ยเสียดายอะแบบ เสียดายจังเลย อืม
แต่พอพี่โน่มาเจอพี่โน่แล้วพี่โน่เขาศึกษาจริงจังเราได้รู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องเริ่มจากตัวเราเนี่ยแหละ
อะไรที่เราทำได้ ซึ่ง ก็คือลดขยะพลาสติกก็ ช่วยได้อืมอืมอืม
ครับปัจจุบันมันเข้าเส้นมันเคร่งครัดขนาดไหนครับมันเป็นประโยชน์นะ
พี่พูดเพื่อให้เป็น เป็นแนวทางสำหรับคนผู้ชม อืม

ไม่กินน้ำจากขวดพลาสติกเลยใช่ไหม นี่ ไม่ไม่ค่ะ

ที่แบบอยู่ไกลมากๆ ต้องไปป่าไปเขามัน หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ไม่ ได้ตึงจนเกินไป อืมอืม อืม

วันเรื่องแรกที่มิชาได้รับ
ที่เล่นละครคือเรื่องนี้เรื่องแรกใช่ไหมคะ คือ
เรื่องแรกคือทองเนื้อเก้ารับเชิญนิดนึง

แต่ว่านางอายจะเป็นเรื่องแรกที่ เป็นเดี่ยวเต็มตัว เต็ม ตัว
โผล่มาพี่ว่าผู้ชายทุกคนเป็นลมนะ
คุณใส่ชุดนักเรียนแล้วเดินยิ้มมาแต่ไกลเลยนะ

ทำการบ้านเยอะมากหนักมาก
เพื่อที่จะแบบทำยังไงให้ตัวละครตัวนี้
คนได้เห็นทุกมิติและสนุกไปกับเขาในทุกๆด้าน

คือกดดันแบบมาก
แต่โชคดีที่เราเราเป็นเด็กที่ โตมากับการมีมี sister เป็นครูอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าแบบเรื่องการทำงานที่มันใหญ่ขึ้น

แต่ว่าต้องขอบคุณแบบพี่ๆทีมทุกๆคนเลย ครับ
คือในวันที่แบบหนูไม่เชื่อมั่นในตัวเองอะ
เขายังเชื่อมั่นว่านิชาทำได้

ลองลุยดูอะไรเงี้ยลองลองหาดูว่าว่าจะทำยังไงดีอะไร

โหย ถอนหายใจเลยนะ

ที่จ้องหน้าคุณโดยฟังคำตอบของคุณไม่ออกนะ

เท่าไหร่ สำหรับ step แรกอาจจะไม่ใช่เรื่องแรก step แรก โอ้โหให้ยากจังเลย
ให้ไม่ถูกแต่ถ้าถ้าคือตอนแรกที่คิดไว้ในหัวคือให้สิบ ครับ
คือไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะคะ
แต่หมายถึงว่ารู้สึกว่าณโมเมนต์นั้นน่ะ

คือโอเคอาจจะมีผิดพลาดบ้าง

อาจจะยังไม่ได้เป็นนักแสดงที่เก่งอะไรเงี้ ย อ่า
แต่ว่าหนูรู้สึกว่าณ moment นั้นน่ะ
หนูปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนูเต็มที่มากๆแล้ว
กับบทนั้นณ ชีวิตตอนนั้น อืม
หนูเลยก็รักตัวเองหน่อยให้ตัวเองสิบค่ะก็ชื่นชม
ถ้าย้อนกลับไปเล่นละครณวันนี้
วันที่เรามีฝีมือแบบโอ้โหฉกาจฉกรรจ์เนี่ย
จะตีความนางอายอีกรูปแบบหนึ่งมา

แต่ก็อาจจะไม่ fresh เท่า ใช่
ตอนนั้นที่เราได้มาเล่นเรื่องนี้

อีกเรื่องที่พี่ชอบคือเสน่หนางงิ้วปี หกหนึ่ง

โหโหดมากค่ะ
เป็นเรื่องที่หนูต้อง
พิสูจน์ตัวเองในหลาย ๆ ด้านมากๆอะค่ะอืม ครับ

แต่เหมือนช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่หนูเจอ

ที่จะเป็นนางเอกหรือไม่เป็นหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

คือพอเราเราขึ้นมานำแล้ว
มันก็จะมีหลายเสียงมากขึ้นอะไรอย่างนี้

ต้องรับมือกับสิ่งนั้นด้วยว่า
โอเคเราต้องต้องใช้ชีวิต

ไม่โฟกัสผิดจุดจนทำให้งานเราพัง

คือต้องเล่าย้อนกลับไปตอนสามใบไม่เถาด้วยค่ะ
คือตอนนั้นเราโฟกัสผิดมากที่แบบว่า

แล้วเราไปตามเสียงของเขาหมดเลย
เราให้คำพูดของคนอื่นมา มา

จนเราขาดความมั่นใจ

ก็รู้สึกโฟกัสไม่ได้อะไรเงี้ย
เริ่มมาตั้งต้นได้ตอนนางอาย

ที่เราต้องต้องรับมือกับกับสิ่งเหล่านั้น ครับ
แล้วก็เป็นรีเมคที่พี่พี่จอยเขาทำไว้ดีมากเลย

โอเค ตอนนางอายก็เป็นพี่พี่จอยเหมือนกัน

จะทำได้ดีเท่าเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่พอเริ่มตั้งสติได้
ก็เริ่ม เริ่มรู้ว่า
โอเคเราต้องกรองสิ่งเหล่านี้ให้เป็น

ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย

แล้วก็คอยกลับมาดูตัวเองก่อนว่า
จริงๆแล้วเราเป็นอย่างนั้นไหม ค่ะ

สิ่งที่เขาพูดมันใช่หรือเปล่าถ้า

ศรัทธาในอาชีพอาชีพหนึ่ง ครับ

หนูไม่ได้เข้าใจคำว่าศรัทธา จริงๆ ค่ะ
จนตั้งแต่นางอาย
จนมาเรื่องนี้ที่ ที่เราให้สุดจริงๆอะ อืม ครับ
แล้วพอมาเรื่องนี้ที่เราเรียนรู้การทำงานว่า

เอออาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีคุณค่ามากๆ

ความศรัทธาในอาชีพเป็นยังไงมากกว่า

เป็นนักแสดงอาชีพสำหรับหลายๆคนเป็นยังไง
แต่ว่าศรัทธาในอาชีพ

เพลิงพรางเทียนเนี่ยโอ้ โหนิชาให้สัมภาษณ์กับพี่ว่าแบบ ใช่ค่ะ

เพราะว่าไม่เคยเล่นเป็นแฝดด้วย
กรินเหรอชื่อกรินใช่ไหมเทียน

เหมือนก่อนหน้านั้นน่ะเราต้องโฮทั้งเรื่องด้วยบทบทเดียว อืม
แต่อันเนี้ยเราต้องโฮทั้งเรื่องด้วยสองบทอะค่ะ ค่ะ
มันเลยแบบ โอเค

คือ ละครเพลิงพรางเทียนเนี่ยเป็นละครที่ อ่า
ในหัวหนูทุกวันที่ไปทำงานคือแบบ
มาดิมาเลยจะเยอะแค่ไหนก็มาเลย
จะให้หนูวิ่งมาเลยลุยลุยลุยหนูจะลุยเท่านั้น

ทำแค่นี้โอ้ยหนูยังไม่เหนื่อยหรอกหนูทำได้อีก

ไร้ขีดจำกัดละ ใช่ค่ะแบบไม่มีขีดให้ตัวเองไปจนสุดอะ

คือในหนึ่งฉากหนูเข้าไปเล่นปุ๊บ

คือเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่สะใจสำหรับหนู

มันถอดตัวตนของตัวละครนั้นออก

มันก็จะมีบางครั้งที่ติดวิธีการปลายตามอง
ถ้าของหนูหนูอาจจะหันไปมองแบบอย่างนี้

คือเขาจะใช้อีกวิธีหนึ่งในการมองคนคนละแบบอะไรเงี้ย

มันก็มีนิดนึงที่แบบในระหว่างกองถ่ายหรือแม่เอง

เรื่องที่แบบโอ้โหเต็มที่ที่สุด
ไม่ค่ะไม่ ไม่อยากแก้ไข
ถ้าแก้ได้คงเสน่ห์นางงิ้วมั้งคะ

เขาสตาร์ทมอไซค์ คือ
คือหนูเป็นคน แบบ ไม่ไม่ถนัดร้องเพลง
ถ้าให้หนูร้องเพลงหนูเล่นละครดีกว่า ห้าสี่สาม

ชอบที่สุดตั้งแต่นิชาเล่นละครมา
ก็คือเรื่องเกมปรารถนาของอาร์ตพลังธรรม

ถ้าเล่าเบื้องหลังตั้งแต่แรกเลยเนี่ย

หนูแบบ โอเค ได้เรื่องย่อมาอ่านอ่านอ่านอ่าน

บทคือ มันเหมือน
สมมติว่าบทมาถึงตอน
หนูจะรอมากที่จะอ่านตอนห้า
คือมันจะเป็นเรื่องที่เล่า หลายมุมมากๆของชีวิต

แล้วบางทีเราอ่านไปเราก็อ๋อเดี๋ยวเป็นอย่างนี้แหละ
เปิดไปไม่เป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันแบบเฮ้ยวิธีการที่มันใช้มันต่างออกไป
หรือว่าแบบมันเลยทำให้เรารู้สึกสนุกตั้งแต่อ่านบทแล้ว
แล้วพอพอมาเจอพี่แซมแม่ ตุ๊ก โอ้โห
เข้าฉากเถียงกับแซมยุรนันท์นะนะ

แทบจะต้องยกซีนนั้นทิ้งไปเลย

เพราะพลังของพ่อคือพี่แซมเหมือนแบบจะเอาหินมาทุบหนูได้

ใช่ค่ะ แล้วพอหนูเข้าไปกับเขาแล้วหนูแบบ
หนูไม่กล้าตะโกนใส่หน้าเขาอะไรอย่างนี้
คือพลังงานเขาเยอะกว่ามาก
แล้วเราไปไม่ถึงอะค่ะ

ถ้าหนูมาแค่นี้ไม่ใช่มิลิน

แต่พี่แซมน่ารักมาก คือพี่แซมแบบสอนบอก
แล้วก็แล้วพี่แซมเป็นเหมือนพี่ด้วยค่ะที่แบบ
ที่แบบเขาจะคุยเล่นกับเราทำให้เรา relax
ทำแบบช่วยเราทุกอย่าง เลย แบบ อืม อืม อืมอืม

น่ารักมากสุดยอดฝีมือของการแสดงอีกหนึ่งคน

ถามถึงฉาก love scene หน่อยไอ้ช่วงตอนท้ายๆเนี่ย
โอ้โหผู้ชาย ถ้าพี่เป็นโตโน่พี่ไม่ดูนะ

มันแบบนิชามันไม่ใช่นิชามัน

วิธีคิดหรือวิธีการทำการบ้านมันต้องแบบไหน
มันฉีกทุกกฎของนิชาโดยเฉพาะฉากท้ายๆนะ

มันมีฉาก love scene พี่ตกใจนะเนี่ยเลยนะ
คือพอเราเป็นตัวละครไปแล้วอะค่ะ

เรื่องฉากเลิฟซีน หนึ่งแหละเราไม่ได้ติด

ฮ่า
วันนี้ชีวิตของนักแสดงมีความสุขสักกี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับนิชา นัทนิชาของพี่เนี่ย
ก็ร้อยร้อย ค่ะ ใช่หนูมีความสุขกับชีวิต ใน ในวันนี้มากๆ ค่ะ ร้อย เลยใช่ไหม อืม ค่ะ
ที่เดินมาถึงตรงนี้ ที่ ที่มาเป็นเราทุกวันนี้ อืม
เคยมีคนถามว่าแบบสิ่งที่ไม่อยากให้หายไปที่สุดคืออะไร
แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูสิ่งที่หนูไม่อยากให้หายไปคือตัวตนของหนู อืม
หนูไม่ต้องการให้มันจากหนูไปเลย หนูต้องการจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
สิ่งที่นิชาได้เรียนรู้ตลอดเวลาที่อยู่ในวงการมาสิบเกือบสิบปีเนี่ยค่ะคืออะไรบ้างค่ะ
คือ เอ่อมันเป็นผลพลอยได้อะค่ะ ที่แบบว่าโอเคอาจจะไม่ได้เป็นเพราะการเล่นละครครับ
แต่ว่าการทำงานตรงนี้มา มันเหมือนเราโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราได้มองเห็นอะไรที่ ที่ที่ที่กว้างขึ้น แล้วก็เห็นตัวเองมากขึ้น ชีวิต ค่ะ
การรู้จักตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง ถามตัวเองบ่อยๆ ว่าเราต้องการอะไร
แล้วเราอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบ เราโอเคกับตรงไหนไม่โอเคตรงไหน อืม
มันเป็นการรักตัวเองมาก ๆ อย่างหนึ่ง ค่ะ
ความคิดที่มันชัดโฟกัสที่มันชัดของนิชาณวันนี้ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จหรือยัง
ได้ไกลคือรู้สึกว่าถ้าเป็นการแสดงหนูรู้สึกว่าหนูจะไปอีก
หนูอยากไปอีก หนูอยากเรียนรู้อีก หนูอยากพัฒนาอีกอะไรเงี้ย

ที่เราได้ลองทำงานกับหลาย ๆ ที่มากขึ้น
จกร้องทักเลยนะ ค่ะแบบได้ลองไป

เราเหมือนได้ไปเจอโลกกว้าง
เจอคนที่ทำงานในสายเดียวกัน
แต่ว่าประสบการณ์เขาอีกแบบหนึ่ง

ประสบการณ์ในการที่อยากจะออกไปอยู่โลกกว้างด้วยตัวคนเดียว

หรืออาจจะไป ค้นพบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ค่ะอยากไป

อยู่ในที่ที่มันสงบสำหรับจิตใจเราอะ
หนูบอกไม่ถูกเข้าใจไหม อืมอืม
คือเหมือนอยู่อยู่ในที่ที่ ไม่มีความคาดหวังที่สูง
เหมือนถ้าเรากลับมาอยู่ที่เนี่ยในทุกๆวันอะ
เราเองยังคาดหวัง ตัวเอง เลยอะไรใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่พอไปอยู่ที่โน่นหนูไม่ได้ทำงาน

หนูจะแบบไปชิลกับเพื่อน
แล้วก็เที่ยวเล่นอะไรก็ได้
โดยที่โดยที่ตัวหนูเองด้วย
คือคนอื่นกดดันไม่เท่าไหร่
แต่ว่ากับตัวเองเวลาทำงานมันจะมีความคาดหวังค่ะ
อยากลองแบบทิ้งบ้าง
ทิ้งหัว ทิ้งความคิด
เพราะอยู่ตรงนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาเราทำอะไร
เราก็ต้องคิด ให้ถี่ถ้วน ใช่ ใช่
แต่ว่าไปอยู่โน่นรู้สึกอยากเป็นแบบเป็นอะไรก็ได้
อยากนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอยากลองดูแบบ เช่นอยาก

ถ้าเพื่อนอยากไปแล้วไม่อยากไปก็ไปเลยไม่ไป
อะไรอย่างเงี้ย ไปมิลินไปเลยแกเชิญอะไรเงี้ยเหรอ ไม่แต่
แต่ก็ไม่ได้เป็นคนแบบทำร้ายคนอื่นนะคะแต่หมายถึงแบบ
พูดซะ พี่รู้สึกผิดเลยพี่เป็นคนทำร้ายคนอื่นมากนะ ก็

ก็คือ ตามใจตัวเองแหละค่ะแบบตาม

ว่า เราต้องการหรือไม่ต้องการอะไรแล้วก็ซื่อสัตย์กับมันใช่ ใช่
ใช่ค่ะอยากไปเที่ยวก็เที่ยวโดดเรียนก็โดด
วันนี้ตื่นไม่ไหวไม่อยากไปเข้าคลาสตอนเช้าก็ไม่ตื่น
อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบอยากไม่มีวินัยบ้าง
อยากลองแบบ เป็น เด็กทั่วๆไปบ้างที่ไม่ต้องคิดอะไร

เพราะว่าอยากกลับมาทำงาน หรือตังค์หมดแล้ว

หนูเล่นละครมาจนเริ่มรู้สึกว่า
ฉันจะเป็น robot แล้ว แล้วหนูไม่อยากเป็น

ไม่ต้องมากถี่ถ้วนขนาดนั้น ใช่ ค่ะ คือคืออยากเป็นมนุษย์ที่ที่มนุษย์ ทั่วไปที่ ไม่ ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นนะคะ อยากอยากไป explore อะไรในความเป็นมนุษย์ ไม่ต้องเป็นเหตุเป็นผล มากขนาด นั้น ทั่วไป ใช้ สัญชาตญาณเดินทางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

มนุษย์มันมีอีกมุมอื่นๆ
อีกเยอะเลยที่จริงๆแล้วเราเก็บมา
มันมีประโยชน์กับการแสดงด้วย ค่ะ
สำหรับโตโน่นิชา support เรื่องอะไรกับเขาบ้าง?

หนูเขาเป็นมาตั้งแต่ก่อนเจอกับหนูแล้วค่ะ มันคือมามาจากไหนอะ นึก
ตอนแรกนึกว่าเขามาเป็นมาตั้งแต่เกิด แล้วค่ะ หนู เคยล้อตั้งแต่
อยู่กองกามเทพซ้อนกลแล้ว ค่ะใช่ก็ท่าอย่างเงี้ยเหรอ
วันที่คุณเจอโตโน่หลังจากไหว้เสร็จประโยคแรกคุยอะไรกับคุณอะ

มันมันแต่มันไม่ได้สำคัญแล้วอะ